ว่าเป็นมือที่สามซะเอง

สำหรับนางเอกสาวหน้าสวยคุณหยาดทิพย์ราชปาน

บอกว่าตอนนี้มีหวานใจคนใหม่ก็จริง
เป็นคุณโจแม่สายเป็นนักธุรกิจพันล้าน

แล้วก็เพิ่งเปิดตัวโชว์ความหวานกันไป
แต่เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยมาคบกันได้เนี่ย
ก็ทำให้อีกฝ่ายนึงต้องไปเลิกรากับคนที่อยู่ที่บ้านแล้ว
แต่ภาพที่เห็นนี่คือเขาไปพรีเวดดิ้งของคุณกันตะถาวรเนาะ
ใช่ค่ะคือไม่ได้เป็นพรีเวดดิ้งตัวเองนะ
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้โลกของคุณหยาดทิพย์เขาเป็นสีชมพู
ตั้งแต่ประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกับนักธุรกิจหนุ่มพัน

คุณโจแม่สายเป็นนักธุรกิจถ้าเกิดว่าใครจำกันได้ย้อนไปเมื่อ
สี่ห้าหกปีที่แล้วเขาก็โด่งดังมากจากธุรกิจติดแก๊สรถยนต์นั่นเอง
เขาเคยมีข่าวกับแม่อ้ำรัชราภาด้วย
ก็หมุนเวียนป่านเปลี่ยนกันไปนั่นเองนะคะ
ล่าสุดก็เห็นภาพกันไปไปท่องเที่ยวยุโรปแบบสุดสวีทเลย
หยาดบอกว่าไม่ได้ไปเที่ยวกันอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าตั้งใจจะไปช่วยเรื่องการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
ที่พี่แจ๊คบอกไปของเพื่อนสนิทเขา
คุณกันกันตะถาวรนั่นเองนะคะแล้วก็คุณพลอย
แล้วก็หลายคนแซวว่าเป็นการไปศึกษาดูงานหรือเปล่า
เผื่อว่าตัวเองจะทำบ้างในอนาคตนะฮะ
คุณหยาดเองจะตอบว่ายังไงไปฟังจากปากด้วย
พร้อมเคลียร์กระแสข่าวลืออย่างแรงนะคะ
บอกว่าหยาดทิพย์เป็นมือที่๓
ทำให้ฝ่ายชายต้องเลิกรากับครอบครัว

เลยแบบเออคือเราไปช่วยเขา
มีข่าวว่าแบบฝ่ายชายเขามีมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนี่เราได้ข่าวหรือยัง

หยาดไม่อยากพูดถึง
เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเราต้องให้เกียรติกับทุกฝ่าย

ยืนยันได้ว่าความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ทำให้ ใครต้องจบกัน คือเกิดมาก่อนหน้าอย่างแล้ว

คือมีการเลิกรากันกับ
แฟนหรือว่าภรรยามาก่อนแล้ว มานะคะ

อีกหนึ่งเรื่องอย่างที่โด่งดังกันทั่วโลกโซเชียลเลยนะคุณ
อะไรนะระคังดังเพราะคนตี
คนไม่ดีคนดีไม่ตีก็ดัง

แต่ตอนนี้คือดังไปทั้งทุ่งทั้งเมืองกันแล้วนะคะ

ผู้อาศัยในคอนโดนี้นั่นเอง
เป็นคอนโดหรูย่านพระรามสามนั่นแหละ

ไม่เคยมีปัญหาดังกล่าวเลยแม้แต่น้อย
และส่วนตัวเองเนี่ยก็มักจะไปทำบุญที่วัดนี้อยู่เป็นประจำด้วยค่ะ
อนุโมทนาบุญวันนี้วันพระด้วย

และหยาดรู้สึกว่าหยาดร่มเย็นนะคะที่มีวัดอยู่ใกล้ๆอย่างทำบุญไปแบบถวายสังฆทานเนี่ยก็ไปวัดที่วัดนี้เหมือนกัน หยาดไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการที่อยู่ร่วมกันไม่ได้อะค่ะ ที่เขากรี๊ดนี่เขากรี๊ดน้องเพิร์ธนะคุณผู้ชมคู่จิ้นคู่วายอุ้ยดังค่ะ
กาดว่าไงบ้างอะฟังไม่รู้เรื่อง ก็คือไปทำบุญบ่อยๆ
ใช่นะคะแล้วก็จริงแล้วก็คือสงบไม่มีปัญหาแต่ใดนะคะ